ส่วนใครที่ชอบเมนูที่มันรสเด็ดรสจัดจ้าน

กินแล้วคุณจะคึกคักอย่างกับกระทิง

บอกเลยเมนูนี้มีชื่อว่ากระทิงคลุกฝุ่นครับ

คุกฝุ่นก็กินไม่ได้นี่มันชื่อมัน

นี่แหละครับเข้าใจถูกแล้วคุณนิวนาว

มันเป็นเนื้อหมูหรือไม่ก็เนื้อวัวเอามาผัด

แต่ว่าที่เรียกว่ากระทิงเนี่ยเพราะว่าทานเข้าไปแล้ว

รสชาติมันจะเผ็ดจัดจ้าน
แต่ไม่ใช่ว่าเผ็ดจนเวอร์จนเกินไป
ที่มาที่ไปเมนูนี้เขาบอกว่าทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว

ต้องไปทานที่ร้านนี้เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ
แต่เล่าถึงวัตถุดิบสำคัญของมันก่อน

เมนูนี้เนี่ยวัตถุดิบก็คือการนำเครื่องเทศนานาชนิดนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นพริกแห้งพริกไทยดำพริกไทยสดลูกผักชี
แล้วก็ใบกระวานและอีกนานาสารพัด
โขลกลงไปให้มันละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน
จากนั้นก็ตั้งน้ำมันให้มันร้อนจัดนะครับ
นำเครื่องเทศลงไปรวน
หอมฉุยจนจามฮัชิวฮัชิวฮัชิว

แล้วก็ใส่เนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวลงไป

แล้วก็เข้ากับเครื่องเทศได้ดีนะครับ
แล้วพอผัดเสร็จปั๊บเห็นไหมเขียว

ถ้าไม่อยากจะทำกินเอง
ไปกินที่ร้านกันได้ผมไปทานมาแล้วนะครับ

ร้านธรรมชาติโอชา
อยู่แถวซอยวัดศรีประวัติ

บรรยากาศเนี่ยยอดเยี่ยมดีมาก
ธรรมชาติโอชาสมชื่อเลย

สวนนอกแบบว่าด้านนอกของร้านเนี่ย

นี่จุดนี้เป็นอีกจุดที่คนนิยม

เป็นที่มาของคำว่านั่งกินนอนกินนี่แหละ

ของหวานเขาก็มีขนมคงขนมเค้ก
ชากาแฟไปลองทานกันดูเครื่องดื่มเขาอร่อยนะครับ

ชวนกันบ้างไหม ทำไมทำไมไม่บอก

ใจเย็นก่อนไปทานมาแล้วครับร้านนี้

อีกหนึ่งเมนูที่ผมอยากแนะนำก็คือเมี่ยงปลากระพง

อารมณ์ก็คือทานปลาเข้าไป

กินอารมณ์เหมือนเป็นแบบของแกล้ม
เป็นแบบวิธีการทานอีกแบบชาติโอชา

เพื่อคุณผู้ชมจะไปที่ร้านนี้นะครับ

รับรองอร่อยถูกใจแล้วก็บรรยากาศดีที่จังหวัดนนทบุรี